ระวังเลยมาเลย ดูกล้อง
ตอนนี้นั่นแล้ว
ปืนขู่แล้ว เกิดเป็นนี่นะว่า
ตอนนี้ลุงยังไม่ได้ขัดขืนนี่อ๋อเริ่มแล้ว อืมพอรู้ว่าปืนปลอมปุ๊บก็ อ่ารู้ว่าปืนปลอมอะ